หน้าเหตุการณ์ที่คนร้ายฉุดเซลล์ขายรถเป็นผู้หญิงนะครับ
เข้าป่าเพื่อข่มขืนข่มขืนเสร็จแล้วเขาหลบหนีไปครับ
เหตุการณ์นี้นะครับตำรวจภูทรสำนักทองที่จังหวัดระยองครับ
เข้าตรวจสอบเหตุหลังรับแจ้งว่ามีคนร้ายฉุดผู้หญิงไปข่มขืนในป่าครับ
ชาวบ้านเนี่ยพยายามช่วยกันตามจับคนร้ายแต่ว่าจับไม่ทันคนร้ายหนีขึ้นเขาไปได้ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในสวนยางพาราในพื้นที่หมู่ที่สามตำบลสำนักทองอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ผู้เสียหายเป็นผู้หญิงอายุ สามสิบห้า ปีครับเป็นเซลล์ขายรถมีอาการหวาดผวา
และหวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เธอเพิ่งเผชิญมาเธอเล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนเกิดเรื่องเนี่ยนายชัยยศเลียวคำหรือว่านายโออายุสี่สิบแปดปีครับ
เป็นชาวจังหวัดสงขลาถ้าหากว่ามีภาพหน้าผู้ก่อเหตุสลับขึ้นมาได้เลยนะครับ
เผื่อใครเจอจะได้ช่วยกันแจ้งเบาะแส
เขาติดต่อเพื่อจะขอซื้อรถกระบะนี่คือในโอครับ

นายชัยยศเลียวคำอายุ สี่สิบแปด ปี ชาวสงขลาติดต่อมาขอซื้อรถกระบะอยากจะออกรถ

แต่บอกว่าไม่สะดวกไปทำเอกสารไปเซ็นสัญญาที่โชว์รูม

รบกวนเจ้าหน้าที่ช่วยเอาเอกสารมาให้เซ็นหน่อยได้ไหม

ก็เลยนัดแนะสถานที่ครับทางเซลล์ขายรถซึ่งเป็นผู้หญิงและเป็นผู้เสียหายเนี่ย
ก็เดินทางออกมาขับรถออกมาเพื่อจะเอาเอกสารมาให้เซ็นครับ
เริ่มแปลกแล้วนะชมพู่และคุณผู้ชมดูนะฮะ
เส้นทางที่เข้ามาเนี่ยมันมีแต่ป่าเต็มไปหมดเลย
สวนยางเอยสลับกับต้นไม้ต่างๆไม้ใหญ่เต็มไปหมดฮะ
พอมาถึงเนี่ยเฮ้ยไหนเนี่ยคนไหนลูกค้า
เจอนายชัยยศท่าทีมีพิรุษไม่น่าไว้วางใจ
เธอไม่ยอมลงจากรถนะครับตอนแรกเนี่ยล็อกรถเลย
แต่ว่านายชายศชักมีดออกมาขู่ลงจากรถเดี๋ยวนี้

ไม่ลงเดี๋ยวจะฆ่าเดี๋ยวจะแทง
ด้วยความกลัวก็เลยยอมลงจากรถครับ
แล้วนายชัยยศใช้มีดจี้บังคับเธอลากเธอเข้าไปในป่า
พยายามขัดขืนร้องขอความช่วยเหลือ
แต่ว่าอย่างที่ทราบอะครับ สองข้างทางมีแต่ป่าเต็มไปหมดเลยอะฮะ
ตะโกนเท่าไหร่ก็ยังไม่มีใครได้ยิน ค่ะ
นายชัยยศเนี่ยลงมือข่มขืนเธอครับจนสำเร็จความไคร่
หลังจากนั้นชาวบ้านขี่รถผ่านมานายชายศได้ยินเสียงชาวบ้านมา
ด้วยความตกใจรีบขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีขึ้นเขาไปครับ
ส่วนผู้เสียหายวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
แล้วตำรวจเนี่ยส่งตัวผู้เสียหายไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลระยอง
พลเมืองดีบอกว่าเห็นรถจอดเปิดประตูอยู่ริมถนน
แล้วก็มีรองเท้าตกอยู่หนึ่งข้าง
ผู้ก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปอย่างรวดเร็ว
ก่อนจะพบว่าผู้เสียหายวิ่งออกมาร้องไห้มาขอความช่วยเหลือ

ต่อมาตำรวจผู้นำชุมชนและชาวบ้านกลุ่มจิตอาสาครับ
นี่ฮะเขาต้องใช้รถวิบากเพื่อขี่รัดเลาะขึ้นเขา
เพราะว่าทางมันค่อนข้างคดเคี้ยวครับ
เพื่อจะตามล่าตัวคนก่อเหตุ
หวังว่าจะปิดป่าไล่ล่าแต่ยังไร้วี่แวว
จากพื้นที่ดังกล่าวนั้นมีแต่ป่าเต็มไปหมดเลยครับ
แล้วตามหาตั้งแต่ช่วงเย็นถึงกลางคืนก็ยังไม่เจอ
ดังนั้นเดี๋ยววางแผนและค้นหาต่อครับ

ผู้ชายคนนี้ครับเสื้อสีเหลืองบอกว่า
นายโอเนี่ยมาสมัครเป็นลูกน้องเพื่อจะกรีดยาง

ตัวนายโอเนี่ยเป็นคนขี้อายเจียมเจียมนะ
ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเรื่องจะออกรถ
ถ้ารู้เนี่ยจะบอกเลยว่าอย่าออกรถและอย่าไปออกรถให้เขา
ลำพังแต่ละวันเนี่ยเงินทองยังไม่ค่อยจะมีเลย

ก่อนจะล่อลวงเซลล์ให้ออกมา
อ้างว่าไม่สะดวกไปทำเอกสารที่โชว์รูม
แล้วก็ก่อเหตุข่มขืน
ก่อนก่อเหตุยังมายืมมอเตอร์ไซค์ไปอีกด้วยบอกว่ามีพัสดุมาส่งจะยืมไปรับของ
อันนี้ไม่ได้เอกใจเพราะว่าปกติก็สั่งของแล้วก็ยืมรถไปรับของอยู่แล้วเป็นประจำ
มารู้อีกทีหลังเกิดเรื่องแล้วเขาบอกเลยว่ามอบตัวเถอะโออย่าหนีเลยยังไง ก็หนีไม่ พ้นฮะหนีไม่พ้นหรอก
เพราะว่าสิ่งที่ทำมันให้มอบตัวเถอะครับหนีไม่พ้นหรอก เพราะว่าสิ่งที่ทำมันชาวบ้านชาวช่องเขาไม่ปลื้มเลยครับ
สถานการณ์แบบเนี้ยมันตำรวจหนีเขาไม่พ้นแน่หนีได้ก็ต้องหายตัวครับ

โกรธครับ ผมไม่เคยคิดเลยผมอยู่ที่ผืนนี้มาสิบกว่าปี ไม่เคยมี

การแบบนี้ไม่มีครับ เพิ่งจะครั้งแรกแล้วก็เพิ่งเคยรับรู้เนี่ยก็รู้สึกรู้สึกแย่ๆ
ตอนนี้ก็ยังคิดว่าเขายังอยู่ในพื้นที่อยู่
อยู่ครับคิดว่าอยู่เพราะว่าเขาเป็นคนที่ ไม่รู้จักที่ไหนเลยเพราะว่าเพิ่งขึ้นมาอยู่นี่ก็ที่ไปบ่อยที่สุดก็คือร้านค้าครับหากาแฟ
หากันตั้งแต่เย็นเมื่อวานจนกระทั่งตกกลางคืนแล้วก็ล่าสุดเมื่อเช้านี้ตำรวจได้บ่อแสจากชาวบ้านบอกว่าเหมือนเห็นนายชายศหรือนายโอคนก่อเหตุแว๊บลงมาจากเขา
แล้วก็หลังจากนั้นหนีกลับขึ้นไปอีกแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องใช้รถมอเตอร์ไซค์วิบากแล้วก็รถยนต์นะครับ
เข้าไปกระชับพื้นที่จนถึงตอนนี้ยังไม่เจอตัวนะครับ
คาดว่าผู้ก่อเหตุคงเริ่มหิวแล้วต้องการอาหารก็เลยลงมาจากเขา
แต่ก็ยังกลัวความผิดอยู่ก็เลยหนีต่อครับอีกไม่นานคาดว่าน่าจะได้ตัว
ดังนั้นดูหน้าอีกครั้งหนึ่งใครเจอเบาะแสใครเห็นหน้าผู้ก่อเหตุหน้าตาแบบนี้นะฮะ
แจ้งได้เลยครับในพื้นที่จังหวัดระยองนะครับโอ้โหน่ากลัวมากนะ
พี่คิงถือว่าเป็นบุคคลอันตรายมากนะคะที่ยังไม่ได้ตัว
ลูกเล็กเด็กแดงผู้หญิงก็ต้องระวังด้วยในพื้นที่